สาวเมาขับรถชนแล้วก็หนี
คุณผู้ชมฮะคู่กรณีเองต้องขับรถไล่ตาม

พอจนมุมนะเพราะคู่กรณีสามารถไปดักหน้าได้แล้ว
ดูนะฮะว่าสาวเมาคนนี้
เขาตอบว่าอะไรให้ไปฟังกันนะครับ

รอตำรวจก่อนดีกว่า เมาหรือเปล่า
คุณทำทรัพย์สินผมเสียหายผมก็ต้อง

คุณชนรถผมถ้าผมชนรถคุณ
ไม่หนูรู้ว่าหนูเมา พี่จะเอาอะไร

หนูรู้ว่าหนูเมาแล้วพี่จะเอาอะไร
ส่วนพี่ทางฝั่งนี้ก็บอกแล้วหนูชนแล้วหนีทำไม
ในใจคงคิดแบบนี้นะก็รอตำรวจสินะครับ

ขณะที่ขับรถไล่ตามสาวเมา

พร้อมกับเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังนะครับ
บอกว่าถูกชนตั้งแต่หน้าห้าง
บนถนนศรีนครินอำเภอเมืองสมุทรประการ

จากนั้นสาวเมาก็ขับหนีไปตามถนนเทพารักษ์
กระทั่งตามไปดักทันที่หน้าโรงงานแห่งหนึ่ง
โดยมีพลเมืองดีช่วยดักรถเก๋งของสาวเมาคนนี้เอาไว้
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่สองมกราคมที่ผ่านมานะครับ
ถามว่าหลังจากนั้นเหตุการณ์มันเป็นไงต่อนะคุณนะ
สักพักหนึ่งตำรวจสพสำโรงเหนือมาถึง
จุดเกิดเหตุจากนั้นจึงดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายแล้วครับ
ให้ผู้หญิงคนนี้ไปเป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์
พบว่ามีครับแล้วก็เมาด้วย
จึงนำตัวเข้าห้องขังเพื่อรอส่งสารพิจารณานะครับ

สำหรับกฎหมายเมาแล้วขับซึ่งมีการแก้ไขครั้งล่าสุดเมื่อปีก่อน
ก็กรณีกระทำผิดเมาแล้วขับครั้งแรกมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี

หรือทั้งจำทั้งปรับแล้วก็เพิ่มให้บริการสังคมด้วยนะคุณนะ
ส่วนกรณีกระทำผิดซ้ำเมาแล้วขับอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก
ภายในสองปีก็จะเพิ่มโทษจำคุกเป็นไม่เกินสองปี
และปรับตั้งแต่ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทแล้วนะครับ

และสารจะลงโทษจำคุกและปรับด้วยเสมอ
และถูกพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี
หรือถ้าหนักสุดนะถูกเพิกถอนใบขับขี่ไปเลยนะครับ ยึดใบขับขี่เลยนะคะ